เกิดเหตุคนร้ายก่อเหตุอุกอาจบุกยิงชายชาวต่างชาติเสียชีวิต
และยังไม่แน่ใจว่าคนร้ายรายนี้เป็นตำรวจด้วยหรือเปล่านะครับ
เกิดเหตุในคอนโดมิเนียมหรูย่านสุขุมวิทย์นะครับ
ล่าสุดคนร้ายเข้ามอบตัวแล้วและจริงด้วย
เป็นดาบตำรวจสังกัดสนลุมพินี
ส่วนสาเหตุนั้นอยู่ระหว่างการสอบสวนนะครับ
ตำรวจสนลุมพินีพร้อมเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยร่วมกตัญญู
เข้าตรวจสอบผู้เสียชีวิตเป็นชายชาวต่างชาติอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณชั้นล่างภายในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง
ในซอยสุขุมวิทย์สิบสามแขวงคลองเตยเขตวัฒนากรุงเทพ
เบื้องต้นพบศพนั้นถูกยิงที่ศีรษะ
แล้วก็ทราบชื่อต่อมาว่าผู้เสียชีวิตรายนี้ก็คือนายมาลิกยาเมลชาวฝรั่งเศสนะครับ
ในที่เกิดเหตุพบแฟนสาวซึ่งเป็นชาวไทยนะครับยืนร้องไห้ตกใจอยู่ไม่ห่าง
จากการสอบถามเบื้องต้นก็พบว่าผู้เสียชีวิตไปมีปากเสียง
และทะเลาะวิวาสกับผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นดาบตำรวจ ในสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง
จากนั้นผู้ก่อเหตุได้ตามมาที่คอนโดแห่งนี้ตามมาทันจนกระทั่งใช้อาวุธปืนเนี่ย
ยิงชายหนุ่มชาวฝรั่งเศสคนนี้จนเสียชีวิต จากนั้นดาบตำรวจวิ่งหลบหนีไปนะครับ
ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้นำผ้าสีขาวมาปิดกั้นจุดที่พบศพ
พร้อมกับนำเชือกมากั้นจุดเกิดเหตุไม่ให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปด้านใน
เพื่อให้แพทย์เวรและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบ
ล่าสุดนะครับพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้บัญชาการตำรวจ ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
เปิดเผยว่าคนร้ายที่ก่อเหตุครั้งนี้คือดาบตำรวจกันตะพงฮวดศรี
ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสนลุมพินี
หลังก่อเหตุได้เข้ามอบตัวแล้วนะครับพร้อมรับสาภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริง
เบื้องต้นรับว่าเกิดจากเรื่องของอารมณ์
เบื้องต้นดาบตำรวจกันตะพงไปนั่งดื่มเหล้าในร้านอาหารที่ซอยสุขุมวิทสิบเอ็ด
และเกิดอาการมึนเมาทะเลาะแล้วก็ชกต่อยกับผู้ตายแต่สู้ไม่ได้
ท้ายที่สุดดาบตำรวจนายนี้ตัดสินใจตามผู้ตายมา
จนกระทั่งถึงคอนโดมิเนียมย่านลุมพินีแห่งนี้
แล้วก็มาเจอกันพอดิบพอดีจึงจ่อยิงเข้าที่ศีรษะเต็มนะครับ
แต่ว่าคดีนี้แฟนของผู้เสียชีวิตบอกว่ามีผู้ก่อเหตุมากันสองคน
คือดาบตำรวจกันตะพงและหนึ่งคน
ส่วนอีกคนนึงก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเพื่อนตำรวจด้วยหรือเปล่า
คดีนี้ก็ถือว่าเป็นคดีใหญ่เป็นการฆ่าชาวต่างชาติ
แล้วก็ตำรวจเป็นผู้ก่อเหตุด้วยก็ต้องติดตามความคืบหน้าคดีต่อไปนะครับ